เมื่อสักครู่นี้ดูคำชโนธที่อุดรธานี
บางคนบอกว่าไม่มีเวลาเดินทางไปถึงอุดรธานี

ไปที่คำชโนธแอดแบงคอก

อยู่ที่แถวสุขาพิบาลสามรามคำแหง

ทีนี้ทีมข่าวสายโชคลาภ

ธรรมดามีทีมข่าวการเมืองเศรษฐกิจสังคมนิสัยโชคลาภ
นี่แหละ ดูสิคะเข้าไปแล้วก็ต้องการที่จะรู้ว่า
พอไปถึงปั๊บโอ้โหเห็นว่ามีคนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
แล้วก็จะมีการสวดมนต์ขอพรบารมีองค์ปู่ศรีสุโธ
มีพระสงฆ์แล้วก็ฤษีทำพิธีทุกวันที่ สิบห้า แล้วก็ สามสิบ ของเดือนนะคะ
พอทำพิธีเสร็จแล้วช่วงเวลานี้แหละ
เซียนตัวเลขเขารอคอยเลยค่ะ
เพราะว่าพระสงฆ์ก็จะนำขันน้ำมนต์
ที่มีหยดน้ำตาเทียนมาให้เซียนต่างเขาดู
แล้วก็นำเลขที่เราเห็นเอาไปตีเป็นตัวเลข
ว่างวดนี้จะออกอะไรเป็นเลขเด็ดนะคะ

ทำยังไงดีสามารถขอเลขเด็ดจากพ่อปู่ศรีสุโธได้นะคะ
ไปกราบไหว้บนบานสารกล่าวสารพัดวิธี
รวมถึงการเสี่ยงเซียมซีหาเลขค่ะ
แล้วก็ของที่นิยมนำมาบนบานพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ย
ก็จะมีตั้งแต่บายสีรูปพญานาค
ผลไม้ไข่ต้มรวมถึงรำแก้บน

เขาก็จะนิยมกันไปขอเลขเด็ดที่เรือนเจ้าแม่ตะเคียนทอง
อายุกว่าสามร้อยปี
นักเสี่ยงโชคเขาก็เปิดเผยกับทีมข่าว
สายโชคลาภของเราเนี่ยนะคะ
อะฟังเสียงนักเสี่ยงโชคคนนี้นะคะครับ

ก็คือถ้าลูกมีโชคลูกก็กลับมาอีก
ไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลย
ก็คือมาก็มาลองเสี่ยงโชคดู

ก็ถูกนิดหน่อยค่าขนม

ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เรานำเสนอเนี่ยถือว่าเป็นสีสันของวันที่ สิบหก

เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีดูการถ่ายทอด

ใช่นะครับเริ่มต้นบ่ายสองโมงตรงนะครับ
แต่คุณผู้ชมก็อวยพรไลน์กันมาหน้าจอ
บอกว่าขอให้วันนี้ทุกคนสมหวัง